ครอบครัวนี้เตรียมกำลังจะจัดงานแต่งงานมงคล
แต่ว่าของที่จะใช้ในงานอาจจะไม่พอ
แม่ของฝ่ายหญิงเลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของเพิ่มเติมที่ตลาดตั้งแต่ช่วงเช้า
แล้วเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนตายฮะ
จากงานแต่งต้องกลายมาเป็นงานศพครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางสะพานข้ามคลองด่านในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
พบรถบัสรับส่งพนักงานจอดอยู่กลางสะพาน
ล้อหน้าฝั่งซ้ายพบร่างนางสาวสังวรอายุหกสิบสี่ปี
ถูกล้อของรถบัสเนี่ยทับเข้าที่กลางอก
เจ้าหน้าที่นั้นเร่งช่วยเหลือครับ
สุดท้ายพอนำร่างออกมาได้เนี่ย พบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายก็ล้มอยู่ใกล้ๆกับรถบัสนั่นแหละฮะ
ลูกสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังทางน้ำตาบอกว่า
แม่ขี่รถออกมาจากบ้านตั้งแต่หกโมงครึ่ง
บ้านอยู่ใกล้กับสะพานตรงจุดนั้นแหละ
แม่ตั้งใจจะไปที่ตลาด ไปซื้อของเพราะว่าเตรียมจะจัดงานแต่ง
แล้วมาเกิดอุบัติเหตุด่วนจากไปแบบกระทันหัน
ในขณะที่นางจองอายุ ห้าสิบสาม ปีครับ
เป็นแม่ของว่าที่ลูกเขยของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตกใจมากเลย เพิ่งคุยกับผู้ตายเอง
คือลูกชายของแม่กำลังจะไปขอลูกสาวของผู้ตายเนี่ย
ตบแต่งก็นัดหมายกันว่าเออเดี๋ยวเราจัดงานแต่งงาน
ให้ลูกชายลูกสาวเรากันแล้วกันนะ
กำหนดเลิกงามยามดีฮะวันนี้
เตรียมของจัดงานเอาไว้แล้วแต่คาดว่าคงจะไปตลาด
เพื่อซื้อของมาเพิ่มแล้วมาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้
งานแต่งคงต้องเลื่อนออกไปก่อน
แล้วเปลี่ยนมาจัดงานศพแบบกระทันหันครับ
จะมาแต่งกันไงแต่งลูกสาวเขา
จะเป็นดองกันลูกสาวเขากับลูกชายพี่

จะแต่งวันนี้แหละ เก็บ ของกันแล้ว เตรียมวิ่ง มาซื้อของซื้ออะไร แล้วครับ

งานแต่งให้ลูกแล้วก็แต่งงานวันนี้ด้วย
แสดงความเสียใจด้วยนะครับคนขับรถบัสครับชื่อว่านายสุขสันต์

เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองขับรถมาจากปากน้ำสมุทรปราการ
จะไปส่งพนักงานที่บางประกงฉะเชิงเซาครับมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายซึ่งขี่อยู่ด้านซ้ายจู่คือ
เบี่ยงกินเลนเข้ามาในเลนที่เขาวิ่งอยู่ฮะ
เบี่ยงออกมาด้านขวาเข้ามาหารถบัส
เขาเองพยายามจะหลบแล้วแต่ว่าไม่พ้นฮะ
เฉียวชนแล้วรถล้มแล้วเหยียบร่างทับซ้ำ
ตำรวจสภคลองด่านรวบรวมพยานหลักฐานไล่เช็ควงจรปิด

หลังจากนั้นก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ